เพราะว่าบุตรหลานถ้าไปเล่นน้ำเล่นท่า
แล้วอาจจะจมน้ำจมท่าเหมือนเหตุการณ์นี้นะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีเด็กจมน้ำสูญหายไป
พ่อแม่ซึ่งเป็นชาวลาวก็มาเฝ้ารอดูการค้นหาลูก
คือคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีท่อนะระบายน้ำ
พ่อแม่ก็ดูนะลูกเข้าไปติดในท่อหรือเปล่า
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กำลังมุดเข้าไปในท่อ
เพื่อจะไปดูว่ามีร่างของเด็กอยู่หรือไม่นะครับ
ตรงนี้เป็นใต้สะพานปูนที่มีความกว้างประมาณหกเมตร

ด้านล่างเป็นท่อซีเมนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง

ก็มีชาวบ้านชาวช่องมามุงดูเหตุการณ์จำนวนมากครับ

แล้วก็นางไก่อายุยี่สิบห้าปีชาวลาวนะฮะ
ซึ่งเป็นบีดามารดาของเด็กชายขาบผู้สูญหาย
ก็มาเฝ้าการค้นหาของเจ้าหน้าที่นะฮะ

ตอนแรกค้นหาภายในท่อระบายน้ำนะคุณ
ไม่เจอฮะไม่เจอเด็กไม่เจอร่างของเด็ก
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำก็เลยเปลี่ยนจุดค้นหา

พ่อแม่ก็รอดูการงมค้นหาร่างลูกชายด้วยใจจดใจจ่อแล้วครับ
การค้นหาก็เป็นไปด้วยความยากลำบากคุณ
เนื่องจากในคลองมันมีทั้งรากไม้มีต่อไม้อยู่จำนวนมาก
ใช้เวลาในการค้นหา สี่สิบ นาทีสุดท้ายคุณ

นำร่างของเด็กขึ้นมาได้ฮะ
น้องขาบจมอยู่บริเวณก้นคลองนะลึกประมาณสี่เมตร

ทีนี้พ่อแม่ร่ำไห้แทบขาดใจเลยนะฮะ

โอ้

ขมำด้วย เอาขึ้นมาก่อน บนนี้บนนี้ค่ะบนนี้บนนี้บนนี้ ขึ้นมาข้างบนก่อน
เนี่ย
พ่อแม่ก็เสียใจแม่พยายามปลุกลูกกับคุณนะ
ก็จากการสอบสวนนะฮะทราบว่าเด็กชายขาบที่เสียชีวิตนะฮะ

เขามากับเด็กชายตั้งอายุห้าขวบนะครับ
ชวนกันมาตรงบริเวณข้างสะพานที่เกิดเหตุ

เดินลัดเลาะอยู่ขอบสะพาน
ปรากฏว่าน้องขาบเดินเสียหลักแล้วก็ตกลงไปในน้ำ
ทีนี้เด็กชายตั้งนะซึ่งอายุเยอะกว่าปีนึง
ก็รีบวิ่งไปบอกผู้ใหญ่คุณ
วิ่งไปบอกผู้ใหญ่ไปบอกพ่อแม่ของน้องขาบที่ฟาร์มหมู
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณแค่ร้อยเมตรเอง

พ่อแม่มาถึงไม่เห็นร่างลูกแล้วคุณ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาค้น

แล้วก็ต้องดูแลบุตรหลานให้ดีนะคุณนะ
ช่วงนี้น้ำมันเยอะน้ำมันหลากอยู่นะครับ
แล้วเด็กอายุเพียงแค่สี่ห้าขวบเนี่ยเอาจริงเล็กมากนะ
แล้วเขายังเดินยังช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้มากนะคะ